จริงดิฉันอ่านข่าวนี้ดิฉันก็เฮ้ยจริงเหรอ

เรื่องของการซื้อยาเสพติด

แล้วก็มาจ่ายค่าซื้อยา

เสพไปอัดเลยจ้ะยาบ้าสิบเมตร

นี่โทษยาบ้าหาว่ายาบ้าปลอมค่ะ

ฝ่ายปกครองที่มหาสารคามค่ะเขาก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบเลยนะไปบุกกระท่อมหลังนึงค่ะอยู่ที่บรบือ
ผู้ชายคนนี้นี่นี่นายบัวสวรรค์อายุห้าสิบห้าปี
รับกับตำรวจเลยตำรวจ
ผมเสพยามาหลายวันแล้วไม่มีตังค์ไม่มีรายได้อะ
พอไม่รู้จะหาตังค์จากไหนก็ไปกู้ไปกู้รายวันมา
กู้มาพันหนึ่งแต่เขาหักค่าอื่นอีกนะคุณผู้ชม
เขาหักค่าบอกเอกสารร้อยหนึ่งจ่ายล่วงหน้าร้อยหนึ่ง
ค่าในหน้าอีกร้อยหนึ่งเหลือตังค์จริง
ไอ้เจ็ดร้อยนั้นไม่ได้ไปซื้อข้าวค่ะ
ซื้อยาบ้ามากินให้มันอิ่มเลยได้ยาบ้ามาสิบเมตร
แล้วก็มาเสพเสพไปอัดไปสิบเมตรทำไมเฉย
นี่โดนหลอกขายแน่เลยยาบ้าปลอมแน่เลยโอ้โห
บัวสวรรค์บอกแบบนี้นะตำรวจตรวจชี
บัวสวรรค์ไหนตรวจฉี่ดิเอาตรวจออกมาเป็นสีม่วงค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าเนี่ยบัวสวรรค์ไอ้ยาบ้าเนี่ยไม่ใช่ยาบ้าปลอมหรอก
ถ้าเกิดยาบ้าปลอมจริงฉี่ต้องไม่ม่วง
แต่มันคงจะผสมสูตรไม่ดีมั้งก็เลยเป็นแบบนี้
ทีนี้บัวสวรรค์บอกว่าผมไปซื้อยาบ้ามาจากพ่อใหญ่ใสนะ
พ่อใหญ่ใสก็อยู่ตำบลเดียวกันกับผมนั่นแหละ
นู่นขายยาบ้าอยู่กระท่อมปลายนานู่น
เจ้าหน้าที่ตามค่ะนี่แหละคือการขยายผลของเจ้าหน้าที่
พอไปถึงนะไปที่กระท่อมพ่อใหญ่
ก่อนเข้าไปนะเขากล้องส่องทางไกลส่องดูก่อน
เห็นเลยพ่อใหญ่กำลังเสพยาอยู่หน้าเตาถ่านค่ะ
แล้วก็เห็นว่าหยิบกล่องยาบ้าซุกเอาไว้ใต้เตานะ
ตำรวจไปถึงขอตรวจสอบหน่อยครับ
ตัวพ่อใหญ่ใสนะทำท่าแบบลุกลี้ลุกลนเหมือนจะหนีแล้วอะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปพาไปที่เตาถ่านเจอปืนวางอยู่
แล้วก็เจอยาบ้าที่เสพอยู่นะคะถูกเสพไปแล้วแต่ก็ยังไม่หมดไง
ตำรวจเลยถามพ่อยายยาบ้าทั้งหมดอยู่ที่ไหน
ตัวพ่อใหญ่บอกว่าไงรู้ไหมไม่ยอมบอกค่ะ

ก่อนจะเข้ามาจับเนี่ยส่องกล้องมาเห็นหมดแล้วว่าอยู่ตรงไหน
สุดท้ายสุดท้ายเลยหยิบยาบ้าที่อยู่ในกล่องลูกอมมา
แล้วค้นเจอในกระท่อมอีกสิบเมตรแหมตอนแรก
นะมาบอกว่าไม่รู้ว่าใครเอามาซ่อนไว้แบบนี้

เม็ดละห้าสิบแล้วพ่อใหญ่มาขายต่อเม็ดละหกสิบบ้าง

จับตัวทั้งคนแรกนายบัวสวรรค์
แล้วก็จับตัวพ่อใหญ่ดำเนินคดีรายต่อไป